แต่ว่าเราเริ่มต้นกันด้วยประเด็นที่กำลังฮอตมากในสังคมออนไลน์ณขณะนี้
เป็นคลิปในคลินิกแห่งหนึ่งอืม
แจ้งพิกัดว่าอยู่แถวย่านสะพานสูงคุณเขียนมาสอน
มีพ่อกับแม่เขาพาลูกไปหาหมอที่คลินิก
ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูคลิปนี้เลยนะครับ
ที่เขาเผยแพร่ไว้ในโลกออนไลน์นะครับ
ก็อยากให้พูดจาดีๆกับกับคนไข้สักหน่อยก็ยังดี คือถ้าอยู่ดีๆบอกว่าคุณพูดว่าอะไรคุณคุณหมอบอกว่าไงคะ คุณหมอบอกว่า อ้าวแล้วผม
คือหนูอุตส่าห์บอกว่าเนี่ยพอดีเห็นบอกว่าเป็นรอยด่างนะคะคุณหมอ

แต่พูดยังไงก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นถ้าเกิด
ใครเป็นดังถ้าเกิดบอกว่าไปฟังใครมาก็ไปรักษากับคนอื่นสิ

คุณอย่าพูดอย่างนี้สิคะคุณหมอ ถ้าเกิดว่า อ้าวก็ถูก
ถ้าเกิดว่าเราจะไปรักษาคนนั้นจะมาหาที่นี่ทำไมล่ะคะ
คุณรักษาให้คนไข้แบบนี้คือมันพูดจาไม่ดีอย่างนี้มันไม่ดีไงคะ
เอ้าผมก็พูดถูกดิ

คุณต้องบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่รอยด่างมันเป็นอย่างอื่น
คุณก็ต้องพูดอย่างนี้ใช่ว่าคุณไล่คนอื่นไปรักษาอย่าง อื่น ไม่ใช่บอกว่าไปรักษาคน อื่นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถูกต้องเมื่อกี้พูดไปแล้วค่ะ เมื่อกี้พูดผมไม่ได้บอกว่าให้ไปรักษาคนอื่นแต่ผมบอกว่าถ้า คุณเชื่อเขาอะ คุณก็ไม่ต้องรักษา เขา ถ้าเกิดเอ้าผมก็บอกว่ามันเป็นรอยด่าง ไม่ ได้เชื่อแค่ถามว่าเป็น รอยด่าง แค่นั้นใช่ ไหมแค่ถาม ว่าเขาเป็นรอยด่างใช่ไหมคะ อ้วน อ้วน หยุดหยุดหยุดพอได้แล้ว
พอพอพอ พอพอพอ หยุดหยุดหยุด พอหยุด เฮ้ยมันเรียกตำรวจเลยเรียกตำรวจ มาเลยถ้าเรียก
ตำรวจมันก็ดีเหมือนกัน พูดจา
มันไม่ใช่ นี่ดูสิคะนี่คุณ

แล้วก็ปล่อยคลิปเต็มที่โพสต์ในโลกโซเชียลนะคะ
ในโซเชียลก็พาดหัวว่าคนไข้ต่อยหมอจนแว่นหลุด
ก็ มันเหมือนกับการการยันกันค้ำกันผลักกันนะ
เราก็ไม่เห็นลักษณะของการที่ว่าจ้วงหมัดอะไรกันขนาดนั้นนะครับ

ใช่คือคลิปนี้ฝ่ายที่ถ่ายก็คือฝ่ายของพ่อแม่
ของเด็กคนหนึ่งที่พาไปหาหมอนะครับ
เขาโพสต์คลิปพร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่านี่คือสิ่งที่ออกมาจากฝ่ายที่ถ่ายคลิปนะ

รายละเอียดทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นเป็นมาอย่างไรเนี่ย

ผู้ที่โพสต์คลิปบอกว่าคลินิกแห่งนี้อยู่ย่านสะพานสูง คุณหมอคนนี้ไล่คนไข้ไปรักษาที่อื่นทั้งๆที่ไม่ดู
จาหยาบคายด่าคนไข้ด้วย ครั้งแรกลูกเป็นไข้ หมอจะตรวจคอ เด็กอายุสามขวบ หมอไม่ได้สั่งให้เด็กอ้าปาก
กลับมาด่าผู้ปกครองว่าจะยืนอยู่ทำไม

เราเป็นผู้ปกครองจะกล้าทำนอกเหนือคำสั่งหมอไหม
ครั้งที่สองลูกเป็นด่างที่หน้า
ซึ่งเราก็ถามไปดีว่าลูกหน้าเป็นด่างใช่ไหม
กลับย้อนมาว่าถ้าใครว่าเป็นด่างก็ไปรักษากับคนนั้นสิ
ถ้าจะรักษาตามอำเภอใจนี่สิทธิสามสิบบาท

วงเล็บสุดท้ายก็ไม่ได้หย่า
เห็นพยาบาลและเจ้าหน้าที่บอกว่าหลายคนก็บ่น

และหมอท่านนี้มีคดีความกับคนไข้ท่านอื่นอยู่
ฝากท่านผู้เกี่ยวข้องช่วยดูแลด้วยครับ
เรายินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติม
สาเหตุที่โพสต์เพราะเห็นใจคนไข้ที่มารอใช้บริการที่นี่
และเจอเหตุการณ์เดียวกันกับผม
ก็คือประโยคสุดท้ายที่คุณหมอพูด

คุณหมอก็พูดในลักษณะที่ว่าถ้าไม่พอใจ
ก็ให้ไปรักษาที่อื่นแต่ก็มีคำหยาบโผล่ออกมาด้วย
แล้วก็เถียงกันเรื่องหน้าเป็นด่างเนี่ยแสดงว่านี่คือเหตุการณ์ที่สอง
แต่นี่คือฝั่งของคนถ่ายคลิป
เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเหมือนกันนะคะว่า
คุณหมอคนนี้ก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่บ่อย
ก็คือจะพูดจาค่อนข้างจะแรงหน่อย

แล้วก็มีกรณีพิพาทอยู่หลายกรณีก่อนหน้านี้เหมือนกัน

ทีมข่าวเราก็พยายามจะติดต่อคุณหมอนะคุณภาคภูมิ
ครับก็ คุณหมอคนนี้ก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ
แต่ก็บอกกับเราครับหมอที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะครับ
บอกว่าตอนนี้ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้ว
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดจนถึงฟ้องศาล
เรื่องนี้ถ้าต่างฝ่ายต่างพูดคงไม่เหมาะ
เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปว่ากันตามกฎหมาย
ตนไม่อยากพูดอะไรมาก แล้วก็วางสายไป
ส่วนคู่กรณีเราก็พยายามติดต่อเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้
ก็เพราะฉะนั้นก็จะมีข้อมูลก็อย่างที่เขาโพสต์เอาไว้แล้วเราก็รายงานให้ทราบ
ค่ะ คือในโลกโซเชียลโพสต์คลิปนี้เยอะเลยหลายเว็บหลายเพจเลยนะคะ
โพสต์คลิปแล้วก็เปิดประเด็นคำถามว่าตกลงแล้วจากคลิปนี้ใครถูกใครผิด
ให้ลองคิดดูจากการเห็นภาพนี้ แต่ถ้านับจากที่เขาโพสต์มาเนี่ย
นั่นแสดงว่าคลินิกนี้เป็นคลินิกที่รับคนไข้สามสิบบาท นะฮะ ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรยังไงขึ้นหรือว่ามันจะมีเรื่องราวที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันมากกว่านี้หรือเปล่า
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเราบอกกันแล้วกัน นะคะ